คุณผู้ชมนะคะมาเช็คหัวใจสาวสวยคนนี้กันต่อนะคะ
ก่อนหน้านี้นะคะแล้วก็รายงานข่าวไปแล้วล่ะค่ะว่า

ช่วงเวลานั้นเนี่ยค่ะคือบังเอิญว่าคุณปลาเนี่ยเขาลงคลิปไว้ค่ะ
แล้วก็เป็นเพลงเพลงรักนี่แหละเออคลิปนี้คุณผู้ชม
หลายคนก็โยงไปนะคะว่า หรือนี่คือการสื่อสารความหมายอะไรเกี่ยวกับข่าวคราวของโต้งทูพีกับ

บางคนสังเกตไปถึงแววตาของปลางด้วยนะคะ
ว่ามันดูเศร้าเหมือนคนจะร้องไห้อะไรแบบนั้นค่ะ
ก็เลยถามตรงว่าเอาตกลงคือตอนนี้โอเคไหมปลาง

ซึ่งคำตอบที่ได้ก็คือสาวปรางส่งข้อความถึงโต้ง

โต้งคือคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตด้วยกันมานานมากค่ะ

คือมีโอกาสได้แสดงความยินดีกับเขาไปแล้วด้วย

ที่เรารู้จักกันมาเป็นเวลานานมาก
เราก็ได้เคยใช้ชีวิตร่วมกันแบบเป็นสิบปีอะค่ะ
มันการที่หนูได้เห็นเขาเริ่มต้นใหม่วันนี้
หนูไม่ได้เศร้าแบบที่ทุกคนคิดเลยค่ะ
แต่หนูรู้สึกว่า อธิบายยังยินดี
มัน เหมือนเห็นเพื่อนคนหนึ่งที่เรารักแล้วก็เป็นห่วง
วันนี้เขากลับมามีรอยยิ้มอะค่ะ

แล้วพอเราเห็นเราก็รู้สึกเออนี่แหละคือความสุขของเขาจริง

เราเหมือนให้ระยะห่างกันที่ถูกต้อง
เราก็เหมือนแบบเออให้แต่ละคนได้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่อะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าใดก็ยังมีความเป็นห่วงเป็นใยกัน
แล้วก็ยังพูดคุยกันด้วยความรู้สึกดี
เราก็ถามต่อนะคะเรื่องหัวใจของปรางตอนนี้เป็นไงล่ะ
น้องปรางก็ตอบบอกว่าพี่เอาจริงก็มีหนุ่มมารุมขายขนมจีบอยู่เหมือนกันเนี่ยแหละค่ะ
แต่ไม่ใช่หนึ่งคนสองคนนะคะเอาเป็นว่าหลายคนมากเพราะว่าเธอสวยแล้วนะคะ
ส่วนปลางเองพูดชัดนะคะว่ามีความรักมาสิบปีเพิ่งโสดได้ปีนึง
ก็อยากจะพักหัวใจบ้างนะคะยังไม่พร้อมออกเดทค่ะ
แต่ใครเข้ามาตอนนี้นะคะ ก็พร้อมทำความรู้จักนะคะ อืมเนาะก็เคลียร์กันไปตรงนี้นะคะ
ใช่ค่ะบางทีเรื่องราวความรักเจอมาเยอะก็ให้ตัวเองพักหัวใจบ้าง